หลังของเราสลดพบศพปริศนาฆ่ายัดกระสอบทิ้งร่องน้ำ
ชาวบ้านเขาไปเก็บบัวในบึงก็เป็นบึงที่เขาไปบ่อย
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อวาน
พอไปเก็บบัวเหมือนเดิมไม่ได้เจอแต่บัวคุณผู้ชม
ไปเจอศพลอยอืดขึ้นมาคุณผู้ชม
เนี่ยสภาพแบบนี้นะฮะน่าตกอกตกใจมาก
เพราะว่าโอ้โหทำไมโผล่แบบนี้แล้วส่งกลิ่นเน่าเหม็นลอยอืดไปแล้ว

ไปแจ้งตำรวจมาตรวจสอบว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะตำรวจสภบางแม่นางพอรับแจ้งเหตุค่ะ
ก็ไปค่ะไปตรงนี้ปรากฏว่าสิ่งที่ไปเจอศพนี้มีลักษณะถูกฆ่า
แล้วยัดใส่ถุงพลาสติกมาลอยขึ้นอืดอยู่ในบึงบัวอยู่ตรงนี้
เหตุการณ์ตรงนี้นะคะบึงบัวมันอยู่บริเวณถนนวัดต้นเชือกศาลายา

พอตรวจสอบก็เข้าไปดูเบื้องต้นศพเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ
สภาพเขาคือใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาวไม่ได้สวมเสื้อชั้นในด้วย
มีปลอกหมอนคลุมหัวและที่คอถูกรัดด้วยเทปใส
แขนข้างซ้ายมีแผลถูกฟันน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน
ครับทีนี้ทางด้านของนายบรรจบพุ่มพุ่มหรือว่าลุงแชร์
ลุงแชร์เนี่ยเป็นชาวบ้านไปเจอศพคนแรกบอกว่า
ก็ตอนเช้าลุงก็มาเก็บบัวที่บึงนี่แหละเอาไปขายมาเป็นประจำแหละ
พอเก็บเสร็จเอ๊ะกลิ่นอะไรมันเน่าโชยมา
คือตอนก่อนเก็บไม่เห็นนะระหว่างลงไปในน้ำแล้วเนี่ยนะ
เก็บเสร็จกลิ่นอะไรมันเน่าโชยมาเนอะ
ก็เลยเดินตามไปเดินตามกลิ่นไปเออมันอยู่ตรงไหนฮะไอ้กลิ่น
เดินไปเดินมาโอ้โหศพลอยขึ้นมาอืดเลยอะ
รีบวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยแต่กว่าจะไปเจอศพ
คือลุงลงน้ำไปเก็บบัวแล้วไงนะฮะ
แชร์บอกว่าปกตินะ จะมาเก็บบัวที่นี่เป็นประจำ
วันละสองรอบตอนเช้าหกโมง กับรอบบ่ายตอนบ่ายสาม
ค่ะนะฮะคือบัวเนี่ยคุณผู้ชมในบึงเนี่ยนะ

ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะมาจากที่อื่น
ค่ะแล้วเอาศพมาทิ้งไว้ตอนกลางคืนหรือเปล่า

กว่าจะมาเจอกันเนี่ยต้องรอสว่าง

อะฟังเสียงคุณลุงแชร์นะครับ คือผ่านมาจะมาทำงานเนี่ยนาบัวของผมมันได้กลิ่นผมผ่านมามันได้กลิ่นนะแล้วผมก็จะว่าไปดูโอ้นี่มันศพกลางแขนศพแน่นอน วิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่ เพราะในพื้นที่ผมสอบถามกันหมดแล้วไม่มีใครหายครับ ไม่มีครับ
พื้นที่หมู่หกของผมไม่มีครับน่าจะมีการนำศพมาทิ้งที่บริเวณนี้ครับเขาบอกอย่างนี้ครับ อืมดูสิโอ้โหเล่นเอาชาวบ้านตกอกตกใจนะ

สืบไปสืบมาทราบว่าผู้ตายน่าจะเป็นนักศึกษาชาวจีน
ถูกจับมาเรียกค่าไถ่
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาชาวจีน
ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ย
ไปแจ้งความที่ตำรวจสนธรรมศาลาว่า
นักศึกษาที่ชื่อว่านางสาวจินสาน
จินซ่าน จินซ่านใช่ไหมภาษาจีนนะ
อายุยี่สิบสองปีนักศึกษาปีสามเอกดนตรี
หายตัวไป อ๋อคืออาจารย์รู้สึกว่าผิดปกติทำไมนักศึกษา ตัวเองหายไป ค่ะ วันที่ สามสิบ
อาจารย์ไปแจ้งความว่านักศึกษาหายตัวไปก่อนหน้านักศึกษาคนนี้
จะหายตัวไปสองวันก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยมีคนร้ายส่งภาพนักศึกษามาในสภาพถูกมัดมือ
มัดเท้าไปให้พ่อของผู้ตาย

แล้วไปเรียกเงินจำนวนเงินนะ
แสนหยวนเงินจีนแปรเปลี่ยนเป็นเงินไทย

แต่พ่อของนักศึกษาเนี่ย
ไม่ได้จ่ายเงินให้คนร้ายไปนะฮะ
จากนั้นก็ติดต่อลูกสาวไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งมาพบกลายเป็นศพ

เป็นนักศึกษาชาวจีนที่หายตัวไป
ซึ่งตอนนี้กำลังพิสูจน์อัตลักษณ์ว่าใช่หรือไม่
นะฮะคงต้องให้ทางด้านของครอบครัวมายืนยันด้วยนะฮะ
ซึ่งกำลังพิสูจน์อยู่ทีนี้เพื่อนของผู้ตายเองยืนยัน

เพราะว่าจำเรื่องของรอยต่าง

ตามเรื่องของลักษณะต่างได้
ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งหาบ่อแสของคนร้ายต่อไปว่า
คนที่อุ้มตัวไปเรียกค่าไถ่เป็นแก๊งชาวจีนด้วยหรือไม่
น่ากลัว มากนะคะ เพราะ ผู้ตายเป็นนักศึกษาชาวจีน

แล้วเห็นว่าตามข้อมูลในนักศึกษาคนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเธอนั่นแหละประเทศเธอที่จีน

ไม่ได้มีการโอนเงินจนกระทั่งติดต่อลูกสาวไม่ได้

น่ากลัว เออน่ากลัวมากนะคะ